จังหวัดชายนาฏครับคุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้โดนผีเข้า

พาไปหาหมอแผนปัจจุบันก็ไม่หาย

ผีให้กับผู้หญิงคนนี้ ญาติพามาหาหลวงพ่อให้ช่วยเหลือนะครับหลังจากเธอมีอาการคลุ้มคลั่งคล้ายถูกผีเข้าครับ เดินไปมารอบบ้านหลายวันแล้วญาติญาติบอกโอ้โหพาไปหาหมอแผนปัจจุบันก็รักษาไม่หายก็เลยต้องพากันมาหาหลวงพ่อผอมนะฮะวัดหลวงพ่อผอมให้หลวงพ่อเนี่ยนะครับรดน้ำมนต์ให้
หลังจากโดนน้ำมนต์หลวงพ่อก็ให้ผู้หญิงคนนี้บอกไม่เอาไม่เอาอย่ามายุ่งกับกูเพื่อนห้าหกคนได้ใช่ไหมคุณผู้ชมลองนับดูช่วยกันล็อกเอาไว้จับเอาไว้จนหลวงพ่อทำพิธีเสร็จผู้หญิงคนนี้หายไปปกติครับคุณผู้ชมฮะ ปกติที่วัดนี้หลวงพ่อจะรดน้ำมนต์นะครับปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ชาวบ้านเป็นปกติอยู่แล้วกรณีนี้ถือว่าเป็นกรณีแรกนะครับที่มีคนผีเข้ามาให้หลวงพ่อเนี่ยช่วยรักษานะครับ อ่าใช่ยังไงก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับข่าวนี้ โอ้โหนี่อาบทั้งตัวเลย
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับ
ชมครับ ค่ะ